คุณผู้ชมคะดูยอดผู้ติดเชื้อโควิดกันหน่อยนะคะ
สำหรับวันนี้มีเพิ่มทั้งหมดเจ็ดราย
รายนี้เป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
กลับมาจากสหรัฐอารับเอมิเรตสามราย
ฮ่องกงประเทศจีนหนึ่งราย
จากสิงคโปร์สองรายแล้วก็จากอียิปต์หนึ่งราย

แล้วก็ออกมาแล้วหลังจากถูกกักตัวเนี่ย

แต่เมื่อวานนี้หลังจากที่สาธารณสุขแถลง

ใช่ค่ะตื่นตนกตกใจกรณีที่หญิงไทยสองคนเนี่ยนะคะ
เดินทางกลับมาจากสหรัฐอารับเอมิเรต
มีการตรวจเชื้อกักตัวแล้วนะ

แต่ทีนี้ตอนที่เธอจะเดินทางไปต่างประเทศ

แล้วปรากฏว่าอ้าวมันมีซากเชื้อ
คือเมื่อวานในช่วงบ่ายก็มีข่าวออกมาว่า
โรงพยาบาลรามาธิบดี พบผู้หญิงที่เคยถูกกักตัวสองราย
มีเชื้อโควิดสิบเก้าโอ้ยข่าวแตกตื่นกันนะ
ใช่ ผู้สื่อข่าวพยายามไปที่โรงพยาบาลรามา
ไปถามคุณหมอคุณหมอบอกว่ายังไม่ให้ข่าวนะ
เพื่อความชัดเจนรอกระทรวงสาธารณสุขแถลง
และช่วงเย็นกระทรวงก็ตั้งโต๊ะแถลง

ใช่หลายคนรอติดตามข่าวนี้อยู่
เพราะฉะนั้นไปไล่เรียงดูไทม์ไลน์
ของหญิงไทยทั้งสองคนกันก่อนนะคะคุณผู้ชม
รายแรกเนี่ยเป็นหญิงไทยอายุ สามสิบสี่ ปี
ที่ทำงานที่สหรัฐอารับเอมิเรต
เดินทางกลับไทยเมื่อวันที่สองมิถุนายน
หลังจากนั้นก็เข้ากักตัวอยู่ที่สถานกักตัวของรัฐ
แล้วพอวันที่ห้ามิถุนายน
ก็ตรวจหาเชื้อโควิดรอบแรกนะ
ปรากฏว่าตรวจครั้งแรกเนี่ยพบ พบเชื้อ
หรือว่าสารพันธุกรรมปริมาณน้อย
ทีนี้เขาก็เลยออกมาตีเป็นผลการตรวจเชื้อว่า
ผลการตรวจหาเชื้อกำกวม

หลังจากนั้นค่ะพอห้ามิถุนายนตรวจรอบแรกแล้ว
หลังจากนั้นอีกแปดวันก็คือสิบสามมิถุนายน

ใช่ไปตรวจรอบที่๒
ปรากฏว่าตอนตรวจรอบที่สองเนี่ยนะคะไม่พบเชื้อ
แล้วพอกักตัวครบสิบสี่วันแล้วเนี่ย
ก็เลยเดินทางกลับบ้าน
บ้านเขาอยู่ที่จังหวัดชายภูมิ
ทีนี้ตอนไปถึงที่บ้านเนี่ยนะยังพักแยกจากครอบครัวเนี่ย

แล้วพอมาวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คือเธอเตรียมตัวจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ
ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
เธอก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ปรากฏว่าตอนที่ไปตรวจ
ผลการตรวจสารพันธุกรรมของเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย
พบเชื้อปริมาณน้อยเจาะเลือดตรวจเนี่ยนะ
ทีนี้หมอก็เลยรับเอาไว้ดูแลแล้วหมอก็ยืนยันว่า
นี่คือผู้ติดเชื้อรายเดิมที่มีซากเชื้อและอยู่ในสถานกักกัน
เอางี้ก่อนติดเชื้อรายเดิมมันก็เลยมีภูมิคุ้มกัน
ในการป้องกันโควิดสิบเก้าต้องแยกกัน
ใช่ค่ะแต่การตรวจพบซากเชื้อไอ้คำว่าซากเชื้อเนี่ย
ก็ต้องมีการอธิบายกันว่าซากเชื้อคืออะไร
อันนี้รายแรกแล้วนะทีนี้ดูรายที่สองค่ะ
รายที่สองเนี่ยเป็นหญิงไทยอายุ สามสิบห้า ปี
เธอก็ทำงานที่สหรัฐอารับเอมิเรต
แล้วก็เดินทางกลับมาไทยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน
พอกลับมาถึงก็กักตัวที่สถานกักตัวของรัฐสิบสี่วัน
แล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า สองครั้ง
ตรวจหาเชื้อทั้งสองครั้งไม่พบเชื้อ
หลังจากนั้นค่ะเธอก็เดินทางกลับบ้าน
ภูมิลำเนาเธออยู่ที่จังหวัดเลย
แล้วหลังจากนั้น ยี่สิบสี่ กลับมาแล้วนะ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะ สิบหก สิงหาค่ะ เธอเดินทางเข้ามาในกรุงเทพ

เพื่อที่จะมาตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
คราวนี้เธอตรวจหาเชื้อเพื่อเตรียมตัว

ปรากฏว่าวันที่สิบแปดสิงหาคม
ก็ตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
แล้วก็พบเชื้อ พบสารพันธุกรรมเชื้อโควิด สิบเก้า

ทีนี้ค่ะคุณหมอที่รามา
ก็เลยรับทั้งสองรายรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการส่งตัวอย่าง
ตรวจยืนยันด้วยวิธีการเพาะเชื้อ
เพื่อเอาผลมาประกอบสรุปผลการวินิจฉัยต่อ
ก็เมื่อวานนี้ทางอธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็สรุปว่าผู้ป่วยทั้งสองรายเนี่ยนะฮะ
ถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายเดิมที่มีซากเชื้อ

นักข่าวก็โอ้โหรีบเจาะถามเลย

อธิบดีกรมควบคุมโรคก็อธิบายแบบนี้
คือครั้งนี้ทั้งสองคนไม่มีอาการใดนะ

แต่ที่มาตรวจเพราะต้องการใบรับรองแพทย์ไปทำงาน
แล้วก็การตรวจพบสารพันธุกรรมโควิดน้อย
และพบภูมิคุ้มกันขึ้น
มันหมายความว่าเป็นการติดเชื้อจากครั้งก่อน

และไม่เสี่ยงต่อการแพร่โรค
โดยกรณีนี้เราเคยพบหลายครั้ง
ที่ให้กลับบ้านและพบสารพันธุกรรมอีกหลายเดือน

ซึ่งไม่สามารถที่จะแพร่โรคได้

ย้ำไว้แบบนี้เลยว่ามันคือซากเชื้อ

และทีนี้ครับเมื่อวานหมอแหลปแพนด้า
เขาก็ไขปมเรื่องซากเชื้อ

เพราะว่าหมอแหลปแพนด้า อธิบายให้เข้าใจได้ง่าย
คือเขาบอกว่าซากเชื้อเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เหมือนซากอ้อยที่เราเคี้ยวแล้วก็คายทิ้ง
ทีนี้เอามาตรวจทั้งห้องแล็บยังไงก็รู้
ว่าเนี่ยมันคือซากอ้อยเพราะว่ามันเคยเป็นอ้อยมาก่อน
แต่ถ้าเกิดเราจะเอาซากอ้อยนั้นน่ะ
ปปลูกไปขยายพันธุ์เพิ่มมันทำได้ไหมมันไม่ได้
มันไม่มีชีวิตแล้วนะฮะแต่ด้วยเทคโนโลยีที่ทำล้ำสมัยเนี่ย
แต่ว่ามันก็มีคุณหมอบางท่าน
ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นห่วงเป็นใยเรื่องนี้
อย่างหมอธีรวัตรคุณหมอธีรวัตรเหมจุธาผู้มนวยการ
วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
ถ้าคนไข้มีภูมิแล้วมีซากเชื้อ
อาจจะปล่อยเชื้อหรือติดต่อคนอื่นได้
ต้องวิเคราะห์กันให้ดีต้องชี้แจงกันให้ดี

บอกว่าคุณหมอทำไมคุณหมอมีความเห็นต่างจากกับคุณหมอคนอื่น
คุณหมอบอกนี่แหละผมยังสงสัยอยู่
เพราะว่าตอนแรกคณะบดีของรามาธิบดีแถลง
บอกว่าไม่ใช่ซาก
แต่พอทางอธิบดีกรมควบคุมโรคพูดกลายเป็นซาก

แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
บอกว่าตกลงมันซากหรือไม่ใช่ซาก

ตอนนี้สสจของทั้งจังหวัดเลยและชายภูมิเนี่ย
กำลังสอบสวนโรคอยู่ด้วยนะ
ว่าทั้งสองคนทั้งสองรายหญิงสองรายนี้
ที่อยู่ภูมิลำเนาที่เลยกับที่ชัยภูมิเนี่ย
มีการที่จะไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนอื่นอยู่หรือเปล่านะฮะ

ว่าโอกาสที่เราบอกว่า แปดสิบห้า วันที่ผ่านมา

จะมีการติดเชื้อในประเทศได้ไหม

ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขอย่างนายอนุทินเนี่ย
ก็พูดนะบอกว่าคิดอยู่เสมอ
ว่าไทยจะพบการติดเชื้อในประเทศเข้าสักวันหนึ่ง
ดังนั้นทางกระทรวงสาธารณสุข

มีการวางแผนรองรับสถานการณ์เอาไว้หมดแล้ว
คือถ้าเกิดว่าตรวจเร็วก็จะได้คุมโรคเร็ว

จะสามารถตีวงตรวจเชื้อแล้วก็ควบคุมโรค
จำกัดวงการระบาดได้ทันที

มีประสบการณ์มาแล้วจากการระบาดรอบแรก
มีการสำรองยาพวกเวชพันธุ์เครื่องช่วยหายใจเตียง

ดังนั้นคุณอนุทินบอกว่าให้ประชาชนคลายความกังวลได้
อันนี้เรื่องเกี่ยวกับที่มันเป็นกระแสข่าว

ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่าสบคชุดใหญ่
จะต่อเรื่องของพรกรฉุกเฉิน
ที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
แล้วจะต่อไปอีกหนึ่งเดือนในเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
รองผู้บัญชาการทหารบกก็ยืนยันค่ะ
บอกว่าการมีพรกรฉุกเฉินไม่ได้ส่งผลกระทบ
ต่อการใช้ชีวิตของประชาชน

มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการห้ามชุมนุมหรือเปล่า
คือเรื่องนี้รองผู้บัญชาการทหารบกบอกว่า
รอพรกฉุกเฉินเนี่ยนะคะบังคับใช้กฎหมาย
บางตัวที่พรบควบคุมโรคทำไม่ได้เท่านั้น
แล้วก็ข้อดีคือรวบรวมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทำงานในจุดเดียวกันได้
ดังนั้นพูดถึงเรื่องของการบังคับใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยยังคงมีความจำเป็นอยู่
เช้านี้ที่ผ่านมานะฮะก็มีการประชุมของสบคชุดเล็กเลขาสมช นั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน
แล้วก็มีข้อมูลจากทางด้านของที่ปรึกษาสอบคอคือคุณหมออุดม
ก็ยืนยันว่าเรื่องของซากเชื้อไม่ติดต่อขอให้ประชาชนสบายใจได้อย่าตื่นตระหนก
อีกทั้งตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในคนไทย สองคน
ไม่ส่งผลต่อการพิจารณาผ่อนคลายมาตรการต่างเนื่องจากไม่ใช่การประบาดระลอกสอง
ก็ต้องดูกันไปนะฮะเรื่องของมาตรการต่างนะครับ
แต่เราก็อย่าประมาทแล้วก็ต้องกาดไม่ตกด้วยนะฮะ คุณผู้ชม